ตื่นกันทั้งอำเภอเพราะเจอพี่คนหนึ่งเป็นชายปริศนา
อยู่ดีแกขนโรงศพมามาวางไว้
พอวางไว้แกก็ลากโลงลงมาปึ้ง

ชมด้วยตาท่านเองอีกทีเอาเต็มๆก่อนเชิญชม

อันนี้คือเสียวภาวะพาสยอง

คือเขาตั้งใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือมาที่หน้าวัดคือนี่คือซุ้มประตูวัดนะ
แล้วไม่เอาหน้าเข้าเอาท้ายรถเข้า

คือนี่ช่วงโพลเพลกำลังจะช่วงจะมืดอยู่แล้ว
ทะเบียนรถก็เลยไม่เห็นไฟสว่างไม่เพียงพอ
แต่จากนั้นมามีหมาจะพูดทำไมหมา
แต่มีหมาไงมีหมาแล้วก็มีพี่เขา
พี่แกก็ลงจากรถมามองซ้ายมองขวา
มองหมาไหมหมามองแต่แกไม่มองหมา
จากนั้นมองซ้ายมองขวาไม่มีใครไม่มีคน
ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าเอาโลงลงมา

ตามรายงานบอกว่าโรงมันเป็นโรงแบบไม้อัดอะ

พอลากถอยลงมายกให้ยกข้างหน้ายกไง

แล้วปิดท้ายรถปิดเสร็จวางข้างล่าง

สุดท้ายแล้วแกก็ขับรถออกไป

ไปก่อนแล้วฮะเปิดแนบไปเลยฮะ
เหตุการณ์นี้วัดสว่างพิทยาตำบลแดงใหญ่อำเภอเมือง

และเจ้าหน้าที่มาเจอตอนไหนรู้ไหม

เพราะท่านก็จำวัดแล้วมาเห็นอีกทีตอนเช้า

หลอน คือเราอะหลอนแล้วพระคุณเจ้าจะหลอนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
แต่เข้าใจว่ามันก็ไม่ปกติธรรมดา
กำลังจะเดินไปบินทบาทตอนเช้าตี
ห้าครึ่งเห็นโรงศพวางอยู่ตรงนี้คิดในใจ
เดินไปเลยไหมเปิดเลยไหมใจเย็น
สุภโชคคุณใจเย็น ให้เห็นใจพระนิดนึงดังนั้นถอยก่อนฮะไม่บินละเช้าวันที่เกิด เออ
ไม่บินนะรอเรียกผู้ใหญ่บ้านเรียกเจ้าหน้าที่เรียกตำรวจ
มาดูแต่ยังแต่ยังยายยายเย็น สุภโชคไม่ได้แต่ก็ไม่กล้าจะเดินเข้าไปใกล้ๆก็ใจคอไม่ค่อยดีลุ้นอยู่เนี่ยพี่ต้น
มีศพอยู่ข้างใน คือเขาไม่เห็นเหมือนเราไง ถ้ามีศพแล้วศพ

แต่พระคุณเจ้ามาเห็นตอนเช้าจากนั้นมาโอ้พอเรียกเจ้าหน้าที่มา
เชิญเจ้าหน้าที่มาแล้วโล่งไปเปราะหนึ่ง

สองมันไม่มีศพเข้าใจมันเคยมีศพไหม
และศพเนี่ยเขาตายปกติหรือตายเพราะโควิด

น่ากลัวฮะไอ้จะ กลัวคือกลัวอันที่สองนี่แหละ อ่า ใช่
คือพอเปิดมาแล้วไม่มีศพแต่กลัวว่าคราวนี้เนี่ย
จะมีศพที่เคยตายแล้วเขาติดโควิด
และเชื้อโรคหรือเชื้อโควิดเนี่ย

เชื้อโควิดมันไม่ได้ตื่นขึ้นมาแลบลิ้นให้เราเห็นนี่

เดี๋ยวจะขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดภายในวัด

มาดูอีกทีว่ารถคันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ทำไมอยู่ดีถึงเอาโรงศพเปล่ามาทิ้งไว้ที่วัดสว่าง
พิทยาที่เมืองขอนแก่นเนี่ยแบบนี้เบื้องต้นยังไม่ทราบได้
แต่หลายคนเห็นข่าวหลายคนเห็นคลิปแก้บน
ฮะ แก้บน เหมือนมาแก้บน แก้บน อะไรอะ อ๋อเหรอ

ว่าเนี่ยเขาจะมาแก้บนแต่มาแบบแก้บนแบบรีบมารีบไป
เลยไม่ได้มีการแจ้งใครอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่รูปภัณฑ์สันธารรถเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว